หลังจากที่บ่นว่าเบื่อสื่อออกมานะคะ

บอกว่าไม่อยากให้ข่าวที่โรงเรียนละ
เพราะว่าทางผู้อำนวยการโรงเรียนเองก็ท้วงมาเหมือนกัน

มาตั้งโต๊ะแถลงสัมภาษณ์กันที่โรงเรียนอีก
ครูปรีชาก็เลยบอกว่าไม่อยากที่จะให้สื่อไปทำข่าวที่โรงเรียนนะคะ
แล้วก็บอกว่ายังไม่อยากจะพูดอะไรเรื่องนี้มาก

แต่ก็ยังมีการฝากสื่อไปถามหมวดจรูนนะว่า
ตกลงลอตเตอรี่ของใครกันแน่
เพราะเห็นว่าหมวดจรูนไปแจ้งความป้าบ้าบินไง
ว่าขายลอตเตอรี่เกินราคาให้ครูปรีชา

เป็นจังหวะก่อนที่ครูปรีชาไคร่ครวน
ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนเทพมงคลรังศรี

เขาก็เป็นหนึ่งในผู้อ้างสิทธิ์ว่าเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ สามสิบ ล้าน
บอกว่าตอนนี้ผู้บริหารของโรงเรียนสั่งไม่ให้ข่าวกับผู้สื่อข่าวที่โรงเรียนอีกแล้ว
เพราะฉะนั้นขออนุญาตไม่ให้สื่อไปทำข่าวที่โรงเรียนอีก
แล้วก็ฝากผู้สื่อข่าวด้วยว่าลองไปถามร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
อดีตข้าราชการตำรวจหน่อยเถอะว่า
ลอตเตอรี่ตกลงเป็นของใครกันแน่
เพราะวันนี้นางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือว่าเจ๊บ้าบิน
รับทราบข้อกล่าวหาขายลอตเตอรี่เกินราคาให้กับนายปรีชา

เลยถึงได้ไปแจ้งความตกลงยังไง
ประเด็นวันนี้นะครับก็อยากจะฝาก
ผู้สื่อข่าวนะครับเป็นสื่อกลางเนี่ย
ได้สอบถาม
ทางร้อยตำรวจโทจรูลให้หน่อยนะครับว่า
วันนี้นะครับทางเจ๊บ้าบินหรือคุณรัตนาพรเนี่ย

ว่าขายลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านเนี่ย

สรุปแล้วก็อยากจะฝากไปถามนิดหนึ่งว่า

ว่าเจ๊บ้าบินขายลอตเตอรี่เกินราคาให้ครูปีชานะครับ

รวมถึงมีคนทวงถามไงเรื่องของเจ๊กุ้ง
ที่บอกว่าเป็นคนเห็นเลขท้ายสามตัวโผล่ออกมาจากกระเป๋าเสื้อครูปรีชาเนี่ย
ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าตกลงรู้จักกันหรือเปล่า
ครูปีชาบอกว่าขอไม่พูดถึงเจ๊กุ้ง

และจากการพูดคุยกับทางทนายความทนายก็แนะนำบอกว่า
รอให้กองปราบเขาสรุปสำนวนก่อนดีกว่า
หลังจาก ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนั่นแหละถึงจะรู้ว่าจะดำเนินการอย่างไร
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้จะไม่ให้ข่าวที่โรงเรียนแล้ว
ส่วนประเด็นการอายัดบัญชีของหมวดจรูนนะคะนายปรีชาบอกว่า

ทุกอย่างที่ดำเนินการก็ผ่านการเห็นชอบจากทนายความไปหมดแล้ว
และถ้าสารตัดสินออกมาว่าลอตเตอรี่เป็นของหมวดจรูน

แต่ขอทุกคนว่าอย่าคาดเดาเหตุการณ์ล่วงหน้า
โดยความคืบหน้าในการทำคดีหวยสามสิบล้านเนี่ยนะคะ
เมื่อวานนี้ตำรวจกองปราบรามก็นำตัวนางดุษฎีถิ่นทุ่งทองหรือว่าเจ๊กุ้ง
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีมาสอบปากคำที่กองบังคับการปราบปราม
เพราะว่าตำรวจภูทรภาคหนึ่งระบุในสำนวนเอาไว้ไง

คือคนที่เห็นลอตเตอรี่เลขท้ายเจ็ดสองหกโผล่ออกมาจากกระเป๋าเสื้อครูปรีชา
ทำให้พนักงานสอบสวนกองปราบรามก็เลยต้องนำตัวมาสอบปากคำ
ว่าคำให้การสอดคล้องกับสำนวนเดิมไหม

โอ้ก็ต้องตามกันต่อด้วย